คุณชนะพาไปก๋วยเตี๋ยวแล้วดิฉันพาไปกินข้าวกันดีกว่านะคะ
ดีไหมให้จุกกันไปเลยกินให้แน่นท้องไปเลยคราวนี้เมนูที่จะพาไปกินก็คือ
มีสูตรเด็ดเคล็ดลับของทั้งตัวไก่ของทั้งน้ำจิ้มสุดยอดเลยจริง
บอกพี่กัดกันก่อนดีกว่าจะได้นึกภาพออกแล้วเตรียมไปทานกัน
อยู่ศูนย์อาหารข้างโรงหนังอมรินอำเภอเมืองเลยนี่เอง
คนแถวนั้นน่าจะรู้จัก กันดีเปิดมาหลาย ปี ใช่ก็เปิดมาหลายปีขายดิบขายดีนะคะ
เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จัก
เพราะว่ามันเป็นร้านแรกและร้านเดียวเลยนะคะที่รวมทีเด็ดเอาไว้อยู่ที่ทั้งข้าวก็นุ่ม
หอมเนื้อไก่แน่นหวานน้ำจิ้มสูตรเด็ด
เราไปคุยกับเจ้าของร้านก็คือเฮียอ้วนนายบัณฑิตจงสกุลเจริญผล
บอกว่ามาเปิดร้านข้าวมันไก่ตอนเพราะว่าเห็นว่าตอนนั้นยังไม่มีร้านไหนเปิดเลย
ก็เลยไปเรียนรู้ฝึกทำจนชำนาญจนอร่อย
ได้เลิกเปิดร้านมาก็เปิดขายมาอย่างต่อเนื่อง
ส่วนไก่ที่ใช้เนี่ยโอ้นำข้าวนะจ๊ะ นำมาจากกรุงเทพนี่แหละ ส่งไปจังหวัด้ เลยเลยจ้า ครับ โอ
มาณอยู่สองชั่วโมงครับผมเนื้อไก่จะนุ่มครับแล้วก็แน่นแล้วก็

คือเดินทางมาไกลไก่จากกรุงเทพไปทั้งหมดเลย
ก็มีความเตรียมพร้อมมันก็แบบมีความพิเศษของมัน
บอกคุณผู้ชมแล้วกันว่าใครจะไปทานเขาจะเปิดขายสองรอบนะ
ไปให้ถูกช่วงเวลาไม่งั้นอดทานเลยนะ
รอบรอบแรกก็คือ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม

ส่วนรอบที่สองถัดไปหน่อยละกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม

ส่วนราคาก็ย่อมเยาว์ สามสิบห้า บาทถึง สี่สิบห้า บาท ปกติ

แต่ถ้าหากว่าเป็นเนื้อไก่ตอนล้วนจานนึงเนี่ยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ
สั่งเป็นไก่สับไก่สับมาจานนึง
ใช่เอาล้วนก็ได้ก็สั่งมาพิเศษต่างหาก
และที่สำคัญคือเปิดขายทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ก็จัดสรรเวลาไปจะไปกินบ่ายหรือจะไปกินเย็นหรือจะไปกินทั้งบ่ายทั้งเย็น
หรือจะกินทุกวันก็ได้ไม่ว่ากัน
เอาล่ะข้าวมันไก่เนี่ยจริงแล้วไก่เนี่ยมันก็ต้องทำให้พิธีพิถัน
แต่อย่างหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของข้าวมันไก่ก็คือตัวข้าวมัน
ถ้าถุงมาดีนะครับโอ้โหจะหอมกลุ่นมันน่ารับประทานมากเลยทีเดียว